มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นมุมหนึ่งนะ
แต่เป็นมุมที่เห็นว่ารถกระบะกำลังเสียหลัก
และหลังจากนั้นรถกระบะคันนี้ที่เสียหลัก
พุ่งเข้าไปชนคนที่จูงควายมา

และทำให้ควายตายนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ฝั่งตรงข้ามอบตบ้านยางในอำเภอพุทธไทยสงศ์

แล้วก็ยังไปชนควายแม่ลูกอีกสองตัว

ควายก็ตายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ตำรวจนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็เป็นภาพที่ค่อนข้างจะสลดเลยนะ

เมื่อกี้ทับควายอยู่สองตัวนะครับ
ไปดูอีกเหตุหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น

ชนเข้าไปกับรถบรรทุกปูนแบบเต็มเลยนะครับ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสามแยกถนนมิตรภาพ
สายบ้านไผ่บรบือบันทึกวินาทีที่รถโม้ปูน
เขาเลี้ยวขวาออกมาเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดขอนแก่น
ขณะนั้นเองก็มีรถทัวร์สายนครพนมกรุงเทพ
วิ่งมาด้วยความเร็วในเส้นตรง
ชนด้านหน้าของรถโม้ปูนเข้าอย่างจัง
หลังเกิดเหตุคนขับรถโม้ปูนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลบ้านไผ่
ส่วนผู้โดยสารบนรถทัวร์กว่า ยี่สิบ คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
จากการสอบถามคนในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าสามแยกแห่งนี้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง
เพราะว่าไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ชาวบ้านเรียกกันว่าสามแยกวัดใจแล้วนะครับ
ตอนนี้อยากให้ทางการนำไฟจราจรมาติดตั้ง
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต
เพราะครั้งนี้ถือว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดชายนาฏ

ความแรงของการชนกันนะฮะทำให้รถกระบะเนี่ยโอ้โหหงายเลยนะครับ

กล้องวงจรปิดแยกถนนผนโยธินจับภาพวินาที
ที่รถกระบะสีบรอนที่ขับมาจากทางสวนนกชัยนาฏ
มาจากทางสวนนกชัยนาธนะพุ่งชนรถกระบะบรรทุกของ
จนรถเสียหลักหมุนพลิกตะแคงนะครับ
ส่วนรถเก๋งสีขาวที่ขับคู่กันมาทางเลนขวา

จะเห็นสัญญาณไฟเขียวของทางรถกระบะบรรทุก
แสดงว่ารถกระบะสีบอลฝ่าสัญญาณไฟแดงขับออกมาพุ่งชน
และหลังเกิดเหตุครับผู้ที่อยู่ในรถทั้งสองคันรวมสามคนได้รับบาดเจ็บครับ
เป็นภาพอุบัติเหตุที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เตือนใจเตือนภัยบนท้องถนนกันนะครับ